คุณผู้ชมมาถึงเรื่องโชคเรื่องลาบเรื่องตัวเลขกันหน่อยนะคะ

พาไปจุดแรกที่วัดเขาพระทองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จู่มีผู้หญิงสามคนเขาอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงของพระนางเลือดขาว

นี่ค่ะขึ้นไปตรงวัดเขาพระทองที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้นะคะช่วงบ่ายค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือชื่อว่าคุณอริสราคงศิลป์อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดพัทลุง
อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพระนางเลือดขาว
แล้วไปขอทำพิธีเปิดวัดเขาพระทอง
พร้อมกับเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างบารมีให้กับวัด
เขาบอกว่าที่มาทำแบบนี้เพราะต้องการให้วัดเขาพระทอง
เป็นที่เรื่องชื่อลือชาเป็นที่รู้จักศรัทธาของประชาชนทั่วไป
จุดแรกที่ทำพิธีก็คือบริเวณใต้ต้นโพหน้าสาลา
จากนั้นคุณอริสรากับพวกก็พากันเดินขึ้นไปทำพิธี
หน้าเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองก่อนที่จะเดินทางกลับ
ที่อยู่ที่วัดเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าเอ๊ะมาทำอะไรกัน
งงทำเสร็จปุ๊บก็รีบกลับ

เคยมีเคยมีผู้หญิงเขาไปไหว้ใช่ไหม
เขาก็ทำตัวเหมือนเขาเป็นงูอะไรอย่างนี้

เป็นนักธุรกิจ ชาวเวียงจันทร์ชาวลาวใช่ไหมคะ ที่มาไหว้ ตรงนี้แล้วก็ เกิดอาการแปลก ๆค่ะ เออ ก็ไปใช่ไหมเหมือนมี อะไรสิง ร่างไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อะก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลกันไปอะไปต่อกันที่นี่หน่อยครับนครสวรรค์ครับนะคนดวงดีดวงเฮงเข้าไปที่วัดเทพนิมิตสว่างธรรมครับอ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ จำได้แล้ว อืม
อยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะนางลมโชยบุญพาหรือว่าป้าเมาป้าเมาเนี่ยเป็นคุณป้าคนหนึ่งเป็นชาวบ้านดวงเฮงมากเลยฮะ
มาแล้วหลายงวดจนเป็นที่รู้จักของคนในระแวกนี้นะฮะก็เมื่อวานป้าเม้านำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่
เด็กวัดเทพนะครับนะหลังคุณป้าถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเลขท้ายสองตัวห้าหก สามสิบเจ็ดใบ นะฮะเลขหน้าสามตัวศูนย์หนึ่งสาม สองใบรวมทั้งหมดสามสิบเก้าใบ
คุณป้าได้ไปแปดหมื่นสองครับโอ้โหเห็งจริงอะไรจริงนะฮะ
แล้วคุณป้ายังจุดประทัดอีกสองหมื่นนัดแล้วก็นำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชค
แล้วจะไม่ขอคุณป้าดูก็คงจะไม่ได้ดูกันต่อไปคุณป้าบอกว่างวดหน้า
ป้าต้องมาอีกแน่นอนลูกเอ้ย ครับ ส่วนบรรยากาศในอาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่ครับ
คักไปด้วยชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคนะครับมากันแล้วล่ะ
โดยนางสาวสุพัตราบัวนาคอายุยี่สิบหกปีนะครับ เธอเนี่ยนะฮะ
ตั้งคันได้เจ็ดเดือนแล้วควงสามีมาเลยเอาเครื่องเส้นไหว้มา
มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงครับหลังจากถูกลอตเตอรี่ได้เงินไปสามหมื่นเมื่องวดที่ผ่านมา
และพลาดไม่ได้ครับก็คือการมาส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับเพื่อเสี่ยงดวงกัน
คือเธอบอกว่าเธอเจอเลขหกตัวนะคุณผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับ
ก็บางเลขมันก็ไปอยู่กันเป็นกลุ่มบางเลขก็มาอยู่เป็นคู่ชอบยังไงก็เลือกอย่างนั้นก็แล้วกัน
เป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ครับ
ก็ไปดูที่สุดท้ายเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์มันหวานไงผึ้งหลวงก็เลยเต็มแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะบินมาเกาะเสื้อผ้าที่
บ้านเลขที่สามอำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะคุณพงศักดิ์แถวปาเจ้าของบ้าน
วัยสามสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า ฝูงผึ้งหลวงเนี่ยเพิ่งจะบินเข้ามาที่บ้านเนี่ยบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากที่ฝนตกเกิดฟ้าผ่าในตลาดใกล้บ้านแล้วก็มันก็เลยบินย้ายหนีมา
เกาะที่ตู้เสื้อผ้าของแม่ซึ่งเป็นตู้เสื้อผ้าของแม่ที่เสียชีวิตไปนานแล้ว
สักพักหนึ่งมันก็เข้าไปในตู้เสื้อผ้าเพื่อไปทำรังนะคะ
บางคนถ้าเกิดโดนพึ่งต่อยแพ้ถึงชีวิต